ไปดูต่อกันที่คู่ซีสายบุญค่ะบอกเลยว่าเป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนที่ศีลเสมอกันชวนกันทำแต่เรื่องดีๆนะคะสำหรับพี่ก้องปิยะแล้วก็พี่ท็อปดารณีนุชนั่นเองค่ะ
ใครประสบปัญหาโควิดมานะคะงานหดงานหาย หลายคนบอกว่า ไม่มี ที่ทำ กินค่ะ นี่ สองพี่ เขาบอก เลยว่าเปิด โปรเจกต์นะ ทำเป็นเพจ รวม ร้าน ดาราดังกว่าสองร้อย ล้าน ส อง ร้อยร้านเลย ทีเดียวนะคะแล้วก็ ใจ ป้ำให้คน ทั่วไปมาฝากร้านได้ กับเพจ Shop Star Market ด้วยค่ะ ร้านเรา เนี่ยนะคะต้องบอกว่าตลาด เราเปิด มาเนี่ย ความ ตั้งใจหลักของเราก็คือตัวคุณเอง เนี่ยก็ สามารถจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ในตลาด ในโลก ออนไลน์ของเรากับเราได้ Shop Star Market นะคะซึ่งเพจนี้เนี่ยนะคะจะ ทำการ ไลฟ์กันวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ประมา ณ ทุ่ม ครึ่งเนาะถึงจะ
เปิดตัวไปเมื่อเย็นวานนี้นะคะมีดาราดังมาไลฟ์รีวิวสินค้าค่ะก็ได้เจอพี่ก้องด้วยในงานนี้ก็เลยขอถามถึงผลกระทบหน่อยในฐานะเจ้าแม่วงการอีเวนต์ปกติเนี่ยจัดกี่งานกี่งานกี่ห้างต้องเจองานพี่ก้องทั้งนั้นเลย
ก้องบอกเลยค่ะว่าบริษัทจัดงานปิดตัวไปแล้วหลายที่ด้วยนะส่วนของพี่ก้องเองเนี่ยทำใจเอาไว้แล้วล่ะว่า
เวนต์ในห้างจัดไม่ได้อีกยาวไปถึงสิ้นปีแน่นอนและจะทำยังไงต่อไปฟังพี่ก้องค่ะ
ซึ่งก็จริงก็โดนทุกคนนะไม่ใช่เฉพาะพี่นะ
ตอนนี้ก็ต้องเก็บตัวถนอมตัวอย่าให้เจ็บไปมากกว่านี้
เต้าเห็นบอกว่าปิดบริษัทเลยเหรอพี่?
พี่ก็เข้าใจเขานะพี่ก็สงสารเขานะ

ถ้าเกิดมีอะไรช่วยแล้วก็อยากจะช่วยนะ

ตอนนี้ก็ต้องทรงตัวอยู่อย่างเต็มที่
เพราะเด็กพนักงานพี่ก็มีห้าสิบกว่าคน

แล้วก็ให้กำลังใจน้องทีมงานตอนนี้

ให้เริ่มต้นกับการทำงานใหม่ใช้ชีวิตใหม่
ซึ่งทุกคนต้องเริ่มปฏิบัติตัวใหม่

ตอนนี้เป็นที่ทุกคนจะต้องอดทนแล้วก็ต้องฟันฝ่าเนอะ

เพราะว่า มันเหมือนต้องปรับพฤติกรรมใหม่หมด

แต่เราก็ต้องสู้เพราะทุกคนก็ต้องสู้ทั่วโลกเหมือนกันนะคะ
ที่พี่ก้องพูดมาตามนั้นเลยนะคะ
เซตใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ